อย่างกรณีแบบนี้มันก็มีเกิดขึ้นที่ขอนแก่นนะครับ
พ่อตานะพ่อตาเนี่ยอายุเจ็ดสิบหกปีนะครับแทงลูกเขยเสียชีวิตลูกเขยอายุสี่สิบเจ็ด
แต่พ่อตาบอกว่าโอ้โหมันไม่ไหวแล้วจริงมันสุดจะทนสุดจะกลั้นแล้ว
เนื่องจากลูกเขยคนนี้มีพฤติกรรมชอบขู่ฆ่านะแล้วก็ผลานมรดกจนแทบหมดตัว
แต่เอาละแทงเขาตายไปเนี่ยมันอาจจะสุดกลั้นจริงเนี่ย
แต่สุดท้ายแล้วพ่อตาวัยเจ็ดสิบหกปีคนนี้ก็ต้องกลายเป็นผู้ต้องหา

ปัญหาก็ไม่ได้จบนะครับ
นี่ครับทุกผู้ชมครับผู้ที่ก่อเหตุชื่อในพาดนามสกุลแก้วลืออายุเจ็ดสิบหกปีนะครับ
ตำรวจสพเวลุวันที่อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นคุมตัวไปสอบปากคำหลังจากใช้มีดแทงลูกเขยอายุสี่สิบเจ็ดลูกเขยชื่อนายธรรมนูญอาจทวีกุล แทง
เขาจนเสียชีวิตเหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ้านเป็นบ้านกลางทุ่งนานะครับ
อยู่บ้านโนนเรืองตำบลบ้านค้ออำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น
คือผู้ต้องหาเนี่ยซึ่งเป็นพ่อตาของผู้ตาย
บอกว่าสาเหตุที่ฆ่าลูกเขยเพราะก่อนหน้านี้ลูกเขยเคยบอกให้ขายที่นา
คือเขาบอกว่าเขามีสมบัติเยอะที่นงที่นาเยอะแยะเยอะแยะไปหมด
เขยก็บอกให้ขายที่นาเอาเงินไปลงทุนนะก็ยอมนะ
ไปซื้อรถสิบล้อมาเอามารับจ้างบรรทุกดิน
พ่อตาก็ยอมทำตามทุกอย่างสุดท้ายไอ้ที่ไปลงทุนแบบนั้นก็ขาดทุน
ต้องขายรถสิบล้อทิ้งที่นาก็ขายไปแล้ว
เงินจากการขายรถสิบล้อลูกเขยก็ไม่ยอมเอามาคืน
เอาไปใช้จนหมดเขาก็ต้องขายที่นาที่เหลืออยู่อีก
อีกหลายสิบไร่ขายบ้านด้วยที่อยู่ที่ตำบลแดงใหญ่
แล้วก็เอาเงินเนี่ยไปปลูกเพลิงพักอาศัยอยู่ในที่นาของน้องสาว
อกจากนี้เวลาลูกเขยเมาก็ชอบมาอารวาสด่าทอ
ถึงขั้นขู่ฆ่าเขาด้วยอันนี้ทางคนก่อเหตุเขาอ้างนะ
จนกระทั่งวันเกิดเหตุนะครับก็คือเมื่อวันที่สองมีนาคม
ตอนนั้นอยู่บ้านกับลูกเขยเพียงสองคนที่เพิงพักกลางทุ่งนา
ที่ต้องมาขอน้องสาวอยู่ ลูกเขยก็มาขู่ทำร้ายร่างกาย
แล้วเดินปรีเข้ามาหาเรื่องก็เลยคว้ามีดปลายแหลมแทงสวนเข้าไป
แล้วก็เห็นลูกเขยเนี่ยวิ่งหนีไปก่อนจะไปล้มลงที่หน้าห้องน้ำของบ้านที่เป็นเพลิงพัก
แล้วก็ขาดใจตาย นี่ฮะ อันนี้คำที่ผู้ต้องหาเขาสารภาพนะครับ
ก็ฝังตั้งแต่เมื่อวานเนี่ยว่าถ้าเสียชีวิตลักษณะแบบนี้ก็ฝังไปเลยเนี่ยนะฮะ
คุณวิรยุทธ์ปรานีผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีไปตามเรื่องนี้มานะครับ
ได้คุยกับนายพาดแก้วลือ ซึ่งเป็นพ่อตาในฐานะที่เป็นผู้ต้องหาในขณะนี้
แต่ได้ประกันตัวนะฮะเพราะว่าเขาไม่ได้หลบหนีไปไหน
ในพาดถูกตำรวจแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะครับ

พาดบอกว่าวันเกิดเหตุประมาณบ่ายโมงลูกเขยกลับมาที่บ้านด้วยอาการมึนเมา
ตอนนั้นเขานั่งอยู่ที่บ้าน ลูกเขยมาถึงก็มาหาเรื่องมาขู่ทำร้ายร่างกาย
มาด่าทอด้วยถ้อยคำหยาบคายแต่ครั้งนี้นายพาดบอกว่าถูกด่าแบบไม่เคยโดนด่าแรงแบบนี้มาก่อน
ก็รู้สึกว่าลูกเขยเนี่ยกำลังจะเดินมาหาทางข้างหลังด้วยคล้ายกับจะเข้ามาถีบ
วกกับความโอโหเขาก็เลยใช้มีดยาวประมาณหนึ่งฟุตที่พกติดตัวไว้ตลอด
แทงสวนเข้าไปทางช่องท้องด้านขวาของลูกเขยหนึ่งครั้ง
ไปทางหน้าบ้านแล้วไปล้มตายอยู่ที่หน้าห้องน้ำในพาดบอกว่าเมื่อหลายปีก่อนเขาเป็นคนมีแบบ ค่อนข้างมีฐานะเลยล่ะ
มีทั้งบ้านมีที่ดินมีที่นาหลายสิบไร่นะมีรถสิบล้อรถหกล้อมีรถโดยสารอีก
แต่ทุกอย่างเนี่ยขายหมดขายเอาให้ลูกเขยไปลงทุน
เขยบอกว่าจะลงทุนแบบนู้นแบบนี้ลงทุนแล้วก็ขัดทุนเป็นหนี้
เขาก็ขายใช้หนี้ให้ขายขายขายจนสุดท้ายไม่เหลืออะไรเลย โอ้โห
เนี่ยต้องมาปลูกเพลิงพักแบบนี้ อยู่ตรงที่นาของน้องสาว
ค่ะ กินเหล้าล่ะกินเหล้ามามันมา
กวนพ่อ มื้อใดมันบ่
กินมันก็เว้าดีๆ มีดก็พอพายอยู่บ่เซาจักเที่ย
เนี่ย ระวังตัวน่ะ

เทิงมันสิขาดล่ะมันมาจอบจอ

มันกำกำปั้นอยู่เสียกันพอสิอวย
หนีมันจะเอา
พ่อก็ระวังพ่ออยู่
พออ้วยหลังนี้มันก็สิ
พอล้มลงมันก็
พ่อตายเท่านั้น ครับ
อันนี้เป็นคำกล่าวอ้างของทางฝั่งของพ่อตาที่เป็นผู้ต้องหานะ
ทีนี้ก็ต้องถามคนกลางหน่อยกันแล้วกัน
ก็คือลูกสาวของผู้ต้องหา

บอกว่าเธอกับครอบครัวก็อยู่กัน

อยู่รวมกันเจ็ดคนก็
มีตัวเธอมีสามีที่เสีย

มีลูกอีกสามคนมีหลานคนเล็ก
อีกหนึ่งคนที่ต้องมาอยู่ที่นี่กันเพราะว่า
ที่บ้านล้มละลายนะเธอยอมรับว่า

แต่เวลาเมาทีไร
ลี่ยนเป็นอีกคน ชอบหาเรื่อง

พ่อของเธอมักจะถูกด่าแล้วก็
ข่มขู่อยู่เป็นประจำวัน
เกิดเหตุเธอพาลูกสาวไป
ออกรถจักรยานยนต์คันใหม่ กลับ

เป็นพ่อแท้ส่วนคนตายคือสา
มีแต่ก็เข้าใจว่าพ่อ
เนี่ยคงโกรธมาก ทำไมถึงไปอยู่ตรงนั้นนะครับ

นายทุนจังสิแหม
จ้ะมันบ่มีเงินไปส่งเขาเขาก็ยึด
นายสมบัติกองศรีผิวผู้ใหญ่บ้านบ้านหนองกอยหมู่สามตะบนแดงใหญ่
บอกว่าก็ช่วยประกันตัวออกมาโดยใช้ตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านนะ

ไม่เคยดื่มเหล้าบุหรี่ก็ไม่สูบช่วยเหลืองานหมู่บ้านเป็นประจำ
เชื่อว่าทำไปเพราะคงโมโหลูกเขยมาก
เนาะพ่อตาเนี่ยไม่ เขาไม่เคยกินเหล้าไม่สูบบุหรี่อย่างนี้แหละก็เลยบ้านเราก็เห็นกันอยู่ ก็สงสารเขาเขาแก่แล้ว เขาก็บอกว่าเขา คนที่เขาตายคนที่เขาเสียชีวิตนี่
ใช่ไหมเขาก็บอกว่าเขาไปด่าทอพ่อตาเขาเสียหายแบบขึ้นกูขึ้นมึงอย่างนี้แหละเขาก็เลยโมโหก็กลัวโมโหของ
คนคนหนึ่งเมาคนหนึ่งไม่เมา
ถ้าเรา แกไม่ทำ
คนที่เมาก็จะทำแกอย่างนี้แหละ

ก็ต้องไปสู้คดีกันว่าจะเป็นการประกันตัวหรือเปล่านะครับ
แต่ว่าเพื่อนบ้านที่อยู่ใกล้ที่เกิดเหตุ

เห็นผู้ตายขี่จักรยานยนต์กลับมาที่บ้าน

ขี่จักรยานยนต์แบบเมามาแล้วขี่ผ่านหน้าบ้านเข้าไปด้วย
ตอนนั้นยังคิดในใจอยู่ว่าเดี๋ยวมีเรื่องแน่
ว่าปกติเวลาผู้ตายเมาทีไรเนี่ย
ก็จะหาเรื่องทะเลาะกับพ่อตา
ซึ่งเขาก็เคยไปห้ามอยู่หลายครั้ง
แต่ครั้งนี้เชื่อว่าตอนเกิดเหตุพ่อตาก็คงจะทนไม่ไหวจริง
ก็เลยใช้มีดแทงสวนเข้าไปจนลูกเขยเนี่ยเสียชีวิต

ก็ต้องว่าไปกันตามขั้นตอนแหละไปสู้กันในชั้นศาล